เวลาที่เราจะตัดสินใจเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่าง
เราก็มักจะหาข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจใช่ไหมล่ะครับ
ว่าลูกค้าของธุรกิจเราจะเป็นใคร

ซึ่งเราจำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่ถูกเก็บรวบรวมจากบุคคลและองค์กรต่างๆ
ข้อมูลที่เราต้องใช้นี้เรียกว่าข้อมูลสถิติ
ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราในทุกการใช้ชีวิต
ยิ่งในยุคดิจิทัลที่ทั่วโลกถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งข้อมูลข่าวสาร
ข้อมูลสถิติถือเป็นขุมทรัพย์สำคัญที่ช่วยประกอบการตัดสินใจของภาครัฐ
นำไปสู่การกำหนดนโยบายและการวางแผนยุทธศาสตร์

และเมื่อเรามีข้อมูลอยู่จำนวนมหาศาล
จึงต้องมีหน่วยงานกลางที่จะทำหน้าที่รวบรวม
ประมวลผล และบริหารจัดการข้อมูลเหล่านั้น
ให้กลายเป็นข้อมูลสถิติที่ใช้งานได้
มีความถูกต้องแม่นยำ และน่าเชื่อถือ
หน่วยงานนั้นก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาติ
ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ซึ่งมีบทบาทและภารกิจหลัก สาม ด้านด้วยกัน
นั่นก็คือการผลิตข้อมูลสถิติ

แล้วก็มีการสำรวจความคิดเห็นตามนโยบายของรัฐบาล
แล้วก็ตามที่หน่วยงานต่างๆขอความร่วมมือ

การบริการในเรื่องของการอบรมให้ความรู้นะคะ
แล้วก็การบริการทางด้านวิชาการสถิติ
รูปแบบการให้บริการเราก็มีหลากหลาย
การบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศ
เราก็มีการขับเคลื่อนภายใต้แผนแม่บท

แล้วใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกันภายใต้คุณภาพมาตรฐานเดียวกันค่ะ และนั่น
ก็เป็นบทบาทของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ในฐานะศูนย์กลางขุมทรัพย์ข้อมูลสถิติของประเทศ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง เพราะข้อมูล
ประเทศดี ชีวิตดี

ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติกันนะครับ